มาดูกันต่อนะคะนี่ก็ลูกทุ่งเหมือนกันค่ะ
แต่เป็นลูกทุ่งสาวสุดแซ่บดังมากคนนี้
คุณกระแตอาสยามคุณผู้ชม

เราเคยนำเสนอเรื่องหัวใจของเธอไปแล้วนะคะ
ทางทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะเลยติดต่อถามถึงประเด็นร้อนประเด็นนี้ค่ะ
ซึ่งเธอก็ยอมเปิดเผยแบบหมดเปลือกเลยนะคะ

ที่บอกว่าจะแต่งงานที่จะเก็บตังค์ให้ได้พันล้านร้อยล้านเนี่ยมันจริงหรือเปล่า
ไปฟังทั้งหมดจากสาวแตรอาสยามกันเลยค่ะ
เปิดตัวปุ๊บก็คือเซอร์ไพรส์เลย เพราะว่าอ้าวเปิดตัวว่ามีแฟนแต่คบกันมาแปดปีแล้วอะไรอย่างงี้ ก็
หลายคนแซวเยอะมาก อันนี้เขิน เป็นคนที่ไม่เคยพูดเรื่องความรักเลย
แต่มองว่าโอเค ถ้าคนนี้มันยังไม่ใช่อะ แล้วเราประกาศปุ๊บ
เดี๋ยวมันก็จะมีกระแสนั่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ชอบให้ใครแบบมายุ่งไง
เรารู้สึกว่าถ้าคนนี้ใช่เราก็จะบอกเขาเป็นนักธุรกิจด้วยแล้วเป็นทุกอย่างอะ
เรียกว่าเป็นเพื่อนเป็นรู้ใจอะไรเงี้ยวันหนึ่งเราก็รู้สึกว่าโอเคเราตกลงว่าเราจะคบกันนะ
ช่วยกันทำธุรกิจออกมาแล้วมันก็โอเคดีเราก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวถ้าทำยอดตามเป้าที่ได้
เราก็จะประกาศแต่งละกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็รอลุ้นกันนะคะ